ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี

สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้า

คุณมินผมเคยพูดเรื่องนี้ไปหลายครั้งหลายครั้ง

มีการยกระดับจากมุกหลอกเดิม

ตอนนี้นอกจากมุกที่ว่าเป็นตำรวจนะครับ
ท่านผู้ชมครับจะเป็นท่านผู้ชมที่ฟังอยู่
ดูอยู่หลายครั้งหลายคราคงจำได้
ทำท่าทางเหมือนกับว่าเป็นพันธุ์ตำรวจโท
พันธุ์ตำรวจเอกเป็นสารวัตรนะฮะ

ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
ฟอกเงินการทำผิดกฎหมายต่าง
ในระหว่างที่โทรเนี่ยก็จะไม่ให้ท่านวางสาย
จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องความผิดอะไรต่าง
ทีนี้ปัญหาก็คือถ้าคนที่รู้
คนที่รู้เรื่องยกตัวอย่างเช่นที่เมื่อวานนี้
เกิดเหตุก็คือเป็นเจ้าหน้าที่แบงค์
ธนาคารแห่งหนึ่งโทรมา
แล้วไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่แบงค์นะฮะ
ก็พูดอะไรต่างนะเจ้าหน้าที่แบงค์นี่ก็รู้ทันก็กด
เนื่องจากเป็นแบงค์เดียวกันด้วย
ก็สามารถจะกดดูข้อมูลอะไรต่างเหล่านี้

ส่วนนี้ก็คือว่ามีการหลอกลวงนะ
ว่าท่านกระทำความผิดเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด
ไม่ว่าคนที่โทรมาอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อ้างตัวเป็นปรายศนีย์
หรืออ้างตัวเป็น สรรพากร
รรพากรหนักเข้าหลังนี้อ้างตัวเป็นศาล
ถึงขนาดสารจะต้องออกมาเตือน

โทรมาบอกว่ามีหมายจับมีอะไรอยู่นะ
คุณจะต้องดำเนินการอย่างนั้นอย่างนี้
ทีนี้ถ้าคนที่ไม่รู้เรื่องนะพี่ป้าน้าอา

ใช้ความตกใจเนี่ยเป็นการขู่
แต่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวคุณไปที่ตู้โอทีเอ็ม
คุณกดเงินอย่างนั้นอย่างนี้โอนเงินมาที่บัญชีนี้
ให้ตรวจสอบบ้างอะไรบ้าง
เพื่อจะตรวจสอบอ้างไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทย

เรื่องนี้เกิดขึ้นหลายครั้งหลายคราว

เงินของพี่ป้าน้าอาแต่ละคนที่ดูเนี่ย

พวกนี้เนี่ยทำงานโดยใช้โทรศัพท์

ในการตั้งความกลัว
ตั้งความกลัวว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการฟอกเงิน

ไม่อย่างนั้นต้องเป็นเรื่องยาวจะต้องมาหาเจ้าหน้าที่
ที่เชียงใหม่ที่นั่นที่นี่
ทีนี้ผมจะให้ดูคลิปนี้

ดันโทรไปโดยไม่รู้ว่า
สุภาพสตรีนี้ทำงานที่ธนาคาร

ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ย

เพื่อจะดูข้อมูลของบัญชีปลายทาง

เดี๋ยวลองดูที่คลิปของเจ้าหน้าที่คนนี้เสียก่อน

ครับผมอยู่ที่อ่าเป็นสารวัตรประจำอยู่ที่ปศครับ หนูต้องทำ
ยังไงอะพี่ หนูทำยังไงอะ ใจเย็นก่อนเนาะเดี๋ยวผมช่วยเต็มที่นะครับผมเนาะนะครับไม่ต้องร้อง
ไม่ใจเย็นกว่าน้อยนะครับผมครับไม่ต้องร้องเนอะไม่ต้องร้องนะครับ
ครับตอนนี้ แล้วบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหกสาม
ประตูม้าพระแก้วเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
บ้านใครอะคะ ครับครับบ้านผมเองครับบ้านผมเองนะ อ๋อ
พี่ทำอาชีพอะไรอยู่คะรับเหมาสร้างบ้านนี่คะ ครับครับ
ขอบคุณสำหรับชื่อนามสกุลเลขบัญชีและที่อยู่ที่บ้านนะคะ
ไม่รู้ว่าเป็นการแจ้งเอ่อ อืม ใช่ ผมยังไม่กลัวคุณเลยคุณจะมากลัวผมทำไมล่ะ
พี่ขอบคุณมากขอบคุณนะคะขอบคุณที่อยู่นะคะขอบคุณค่ะ
คือไลฟ์เนี้ยเนี่ยเขาไลฟ์อยู่ประมาณชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที โดยประมาณนี่เรา ตัดมาให้เห็นว่าครับ
เพราะคุยกันยาวมาก ครับก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ก็คงบื้อไปเลย นะฮะ
คือ บอกว่า วางวางสายแทบไม่ทันเพราะว่า ครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่คนนี้สามารถกดดูข้อมูลว่าปลายทางเลขบัญชีที่ว่าเนี่ยที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้โอนเนี่ยเป็นใคร อืม
แล้วก็พบว่าชื่อนายภูลสวัสดิ์มีอาชีพเป็นผู้รับเหมานะฮะ
ซึ่ง สามารถที่จะบีบพูดบีบให้ผู้ฟังเนี่ยนะที่คนที่จะถูกหลอกเนี่ยเข้าใจผิดเข้าใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่ อา
แต่พอออกนอกบทสนทนานี่จะกลัวทำไมไม่ต้องกลัวก็ใครจะไปกลัวใครทั้งเจ้าหน้าที่คนนี้
ฟังสำเนียงเสียงดูก็รู้แล้วว่าเป็นคนที่ฉลาดนะฮะคือพวกนี้มันจะหลอกกับคนที่มีอายุหน่อย
คุณมินครับ โทรมาบางทีคุณป้าคุณอาอยู่ที่บ้านนะฮะไม่รู้เรื่องอะไร นะฮะ อืม อืม คุณยายอะไรแบบ เนี้ย
แล้วก็มีเงินมีทองก็หลอกถามว่าเป็นทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจอยากรู้ว่าเงินในบัญชีมีเท่าไหร่
เพราะว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด จะดูว่าเลขเลขที่ได้มามันตรงกันหรือเปล่า
มันเกี่ยวกันจริงไหมตรวจสอบกันหน่อย เออ วางเลยเนาะ ให้ผมแนะนำไหม วางเลย
วางเลยฮะอย่าไปต่อความยาวสาวความยืด กดทิ้งเลยไม่ต้องคุยครับ ไม่ต้องไปคุยกับเขา
กดวางทันที จบฮะ อย่าไปต่อความยาวสาวความยืด เพราะวิธีการของพวกนี้มันเหลือล้ำ ไม่ต้องไปคุย
นะ มันรู้จักการพูดรู้จักการตีกรอบเพื่อให้เกิดความกลัวนะ อืม
และคุยไปคุยมาเกิดเข้าตัว นะ เดี๋ยวเราหลุดเสียเองเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดของใจเนื่องจากคนเนี้ย เดี๋ยวเรา หลุดซะเอง
เด็กผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเจ้าหน้าที่แบงค์อยู่แล้ว ทีนี้มาประเด็นที่สอง เขาก็รู้ล่ะ
ทางเจ้าหน้าที่แบงค์เนี่ยวันนี้ก็มีทนายรู้มากแล้วครับเดี๋ยวนี้มันมีทนายรู้มากเยอะ
นายเยอะ ค่ะ อืมคือ ทนาย เยอะออกความเห็นอย่างนั้นอย่างนี้ข้อ กฎหมาย
คือโลกโซเชียลตอนนี้พอมันมีพื้นที่นะคุณผู้ชมทุกคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันได้หมด
ครับ ถามว่า ลักษณะแบบนี้ทำผิดไม่ผิดผิดก็คือว่าเป็นเจ้าหน้าที่สามารถเปิดดูเอาข้อมูล
ส่วนตัว ส่วนตัวของบัญชีแต่ละบัญชีมาได้หรือไม่นะก็มีคนเอาความเห็นแล้วครับ
ทนายบางคนก็บอกทำไม่ได้เพราะนี่เป็นข้อมูลส่วนตัวเกี่ยวกับ พรบ ธุรกิจสถาบันการเงิน นะ ถือว่าทำ ผิด อา
ตามมาตราหนึ่งห้าสี่ห้าห้าห้ามไม่ให้บุคคลไหนล่วงรู้เปิดเผยความลับของลูกค้า
เพราะว่าพนักงานเจ้าหน้าที่แบงค์เมื่อกี้เนี่ยโดนแก๊งคอร์เซนเตอร์โทรมาใช่ไหม
ก็ไปเปิดดู เพราะเป็นแบงค์เดียวกันมันก็ออนไลน์ คีย์ข้อมูลเลยเพราะดันเป็นแบงค์เดียวกัน
ก็สามารถที่จะดูว่าบัญชีที่ว่าเนี่ย ของใครชื่ออะไรอยู่ที่ไหน
ประกอบอาชีพอะไรเพราะเขาต้องบอกตอนเปิดบัญชีถูกต้อง
ก็มาบอกว่าทำอย่างนี้ทำไม่ได้นะทำความ ผิด กฎหมายเพราะเปิดเผยผิดกฎหมาย
ทีนี้ก็มีอีกคนนึงมาบอกแล้วมันจะผิดที่ไหนเพราะว่ามันเป็นข้อมูลซึ่งเป็นประโยชน์

คือหลังจากที่ทนายคนแรกออกมาพูดเนี่ยคนเข้าไปคอมเมนต์เพียบเลยคุณชุวิต

สวนกลับบอกว่าทำแบบนี้อย่างนี้พวกก๊องแก๊งคอร์เซนเตอร์ก็ได้ใจแล้วสิ
คือปกป้องโจรเหรอหรือยังไง ตรงไปหรือเปล่า

กฎหมายเนี่ย เขามีไว้เพื่อปกป้อง คนที่ทำถูกกฎหมาย
ไอ้นี่มันทำผิดกฎหมาย
ดังนั้นการกระทำเนี่ยผมพูดเอาง่ายไม่ต้องไปพูดตามตัวบทกฎหมายหรอกครับ
เราจะไปปกป้องคนผิดทำผิดกฎหมายได้อย่างไรครับ
เมื่อแก๊งคอร์เซนเตอร์เนี่ยมันเป็นคนลวงโลก

การที่ทำของเจ้าหน้าที่แบงค์เนี่ยผมต้องชื่นชมนะ
แล้วก็เอาข้อมูลมาเปิดเผย
ซึ่งลักษณะนี้แน่นอนครับ
เพราะเห็นอยู่แล้วว่าเป็นการเปิดบัญชีที่ไม่ตรง
เพราะว่าใครมันจะให้หลอกให้มาโอนเข้าบัญชีเราเอง
มันก็ต้องไปเปิดบัญชีอีกบัญชีหนึ่ง
นี่คือการรับจ้างเปิดบัญชีนี่คือเป็นประเด็นถัดไปว่า
เพราะอะไรมีความผิดไหม
รับจ้างเปิดบัญชีอยากได้เงินไงคุณมิ้น
แบงค์นะไม่ว่าจะไปแบงค์ไหนทุกเคาน์เตอร์

อย่าโอนเงินโดยเชื่อคนอื่น สองอืม

อันนี้เห็นทุกเคาน์เตอร์เห็นทุกธนาคาร

ไม่ได้เงินเยอะนะห้าร้อยพันหนึ่งก็เอาแล้ว

ว่าไอ้ห้าร้อยพันหนึ่งที่มีรายได้มาจากการเปิดบัญชี
ให้คนอื่นเขามีความผิดถึงขนาดไหน

เล็กน้อยไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไม่เป็นค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมเรื่องของการรับจ้างเปิดบัญชี

ว่าอย่ารับจ้างเปิดบัญชีมันผิดกฎหมาย

รับจ้างเปิดบัญชีบางทีอาจจะแค่รู้สึกว่า

มันจะมีผลอะไรอย่างไรแบบไหนบ้าง
วันนี้คุณชูวิทย์ชี้แจงเลย อ่า โอ้โห เยอะเลยครับ รับจ้างเปิดบัญชีนะฮะ
คุณคิดว่าคนที่ดีเนี่ยเขาจะมาให้คุณเปิดบัญชีให้เขาไหม
เปิดเองก็ได้ดีกว่าเนอะ นะถูกไหมเพราะฉะนั้นการรับจ้างเนี่ย
รับจ้างนะฮะเดี๋ยวนี้มีทั้งรับจ้างมีทั้งรับผิดนะ
รับซะหมดเลย มีหมดเลยเพราะฉะนั้นการรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยนะ
ท่านผู้ชมครับ มีคนหนึ่งนะฮะพวกรับจ้างเปิดบัญชีที่เป็นเกี่ยวกับคดีฉ้อโกง
ช่อกงอ่าคดีช่อกงประชาชนนะฮะ
พวกแชร์ลูกโซ่แบบนี้นะคะ เปิดบัญชีไว้รอเพื่อให้โอนเงินมานะ
ผมไปหาตาศรีตาสานี่ คุณมีบัตรประชาชนไหมมีใช่ไหมเอาบัตรประชาชนไปเปิดธนาคารนี้ให้หน่อยอืม
เปิดบัญชีเสร็จผมให้เงินหนึ่งพันแค่นี้ก็เอาแล้ว
ก็นั่นน่ะสิครับไอ้เงินหนึ่งพันเนี่ยเอาไปแล้วมันจะเดือดร้อนไหมอันนี้ที่ผมจะ

มีพวกรับจ้างเปิดบัญชีในเกี่ยวกับเรื่องการแชร์ลูกโซ่เรื่องเกี่ยวกับช่อกงประชาชน
สองพวกเปิดบัญชีเกี่ยวกับเรื่องการพนันการพนันผลบอลการพนันบอลออนไลน์นะ
ให้โอนเงินมาบัญชีนี้พออีกงวดหนึ่งก็ให้โอนไปบัญชีนู้นคือ เป็นชื่อของคนที่ล้วนแต่เปิดเป็น พวกรับจ้างพวกนอมินีตัวแทนโดยทั้งสิ้นนะ อืมอืม
ข้อที่สามเป็นการรับจ้างเปิดบัญชีพวกเกี่ยวกับยาเสพติด

ไปกดถอนนะฮะ ทีนี้ พวกนี้ รับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยเข้าในลักษณะที่ผมมักบอกเสมอว่ามันกลายเป็นตัวทำไมครับ

สนับสนุนนะ ถ้าเกิดเขาไปเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด เขาก็โดนเป็นตัวสนับสนุน การรับจ้างเปิดบัญชีนะ โอ้โห

ทีนี้วงจรเนี่ยขอให้ดูดีนะมันย้อนกลับมาย้อนกลับมายังไงครับก็ไอ้พวกนี้มันก็เลยเอามาขู่ มันเอามาขู่คนดีๆบอกเอ้ยนี่มีบัญชีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด

มีบัญชีที่เกี่ยวข้องยาเสพติดนะเนี่ยไปเกี่ยวข้องได้ยังไงทางตำรวจเขาตรวจสอบพบ

ผมแนะนำไปแล้วนะครับท่านผู้ชมให้กดสายวางทันทีเลยคืออย่าต่อความยาวสาวเขาอยู่ที่ไหนเหรอโดนที่ไหน

ในสามอีกแล้วครับอย่างที่ผมบอก
ตัวผู้สนับสนุนตนมาตราคือความผิด
ตามมาตรานี้เป็นการกระทำกัน
โดยคนหนึ่งเป็นตัวการอีกคนนึงเป็นตัวสนับสนุน
ตัวนี้ผู้สนับสนุนก็จะโดนในข้อหากระทำการใดอัน
ให้ความช่วยเหลือให้ความสะดวก
แก่ผู้อื่นในการกระทำความผิดก่อนหรือขณะทำความผิด
แม้ผู้กระทำความผิดจะมิได้รู้ถึงการช่วยเหลือการให้ความสะดวกนั้นก็ตาม
ผู้นั้นสนับสนุนผู้กระทำความผิด
ต้องระวังโทษสองในสามของโทษที่กำหนดไว้
สำหรับความผิดนั้นเอาว่าถ้าบัญชีนี้ไปเปิดเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
ไอ้คนรับจ้างไปเปิดก็โดนด้วย นอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงิน
โดนเข้าไปอีกเรื่องเกี่ยวกับพรบปราบปรามการฟอกเงิน
เกี่ยวข้องกับเรื่องการสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปทำความผิดฐานการฟอกเงิน
การรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยเกี่ยวข้องกันหมดฮะพวกยาเสพติดรับจ้างเปิดบัญชี

ซึ่งไม่ใช่บัญชีของตัวเองบัญชีที่รับจ้างมา

รับจ้างมาในกรณีนี้เขาบอกว่าเปิดไว้ให้หน่อย
เสร็จมันก็โทรศัพท์หาเหยื่อ

บอกไม่ต้องห่วงนะถอนเงินออกมาและ
หรือโอนเงินจากบัญชีนี้ทำตามที่ว่าเลย
ขั้นตอนที่หนึ่งกดนู่นกดนี่เอาบัตรเข้าไป
บัญชีรับจ้างเสร็จบัญชีรับจ้าง
ไอ้ตัวอาชญากรเนี่ย
มันก็ถอนเงินในบัญชีนี้ออกมา
โอนเงินไปอีกบัญชีนึงบัญชีที่สอง
เสร็จแล้วก็ถอนเป็นเงินสดออกมา

ซึ่งลักษณะนี้เกิดขึ้นการกระทำแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย
แต่มันโทรหามันโดผิดคน
มันก็โทรไปจ๊ะเอถูกเจ้าหน้าที่แบงค์
ซึ่งคุณคิดดูแล้วกันคนทำหน้าที่แบงค์มันจะรู้ไหม

คือเขารู้อยู่แล้วเขาต้องผ่านการอบรมมาแน่นอนล่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ไปเปิดบัญชีนี้ดูในคอมพิวเตอร์
ก็เห็นชื่อเห็นหมายเห็นที่อยู่

อยู่ที่ลำปางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่รอช้าล่ะครับ

ก็ไปเลยคนดูเป็นตั้งห้าหกแสน
ก็ไปที่จังหวัดก็ที่เจ้าหน้าที่ลำปางก็ไปที่บ้านหลังนี้ทันที
ก็พบว่านายภูลสวัสดิ์ชื่นเจ้าของบัญชี

ซึ่งเป็นผู้รับเหมาแล้วทำไงครับเขาก็ไปถามมา
ก็บอกไม่รู้เรื่องมีคนมาให้เปิดบัญชีจ้างไว้พันหนึ่ง
ถามดูสิครับว่าเงินพันบาทเนี่ยมันคุ้มไหมครับ
แต่การกระทำในระหว่างนั้นอาจจะไม่คิดไง
เพราะเขาบอกว่ามีบุคคลผู้ชายสามคนมาช่วยให้บอกให้เปิดบัญชี
ฉันได้ฉันนั้นฮะลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นครับ
คนไม่รู้จักกันนะคุณมิ้น ค่ะ นะยืนอยู่หน้าแบงค์นะ

ช่วยหน่อยเถอะเอาเงินห้าหมื่นเข้าบัญชีนี้ให้หน่อย
เลขบัญชีใส่ใบฝากเงินเสร็จเรียบร้อย
ไปไม่ไหวพอดีจะติดธุระนะนี่เงินสดห้าหมื่นนะ
คุณก็อาจจะช่วยหน่อยนั่งนับนะและเอาไปเข้าให้

ก็กลายเป็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนเอาเงินที่ก่อให้เกิดการทำความผิด
ไปฝากให้แน่นอนครับคุณจะต้องไปพิสูจน์เอา
เพราะคุณกลายเป็นผู้สนับสนุนนะฮะเวลาที่ขึ้นไปถามว่า
เป็นบัญชีคนอื่นแล้วรู้ได้ไงก็นั่นน่ะสิครับ
มีกล้องทีวีวงจรปิดส่องอยู่

คือลักษณะอย่างนี้ต้องไม่เกี่ยวข้อง

ก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเองในศาล
และเสี่ยงต่อการถูกลงโทษ
บางครั้งการปล่อยให้คนอยู่ที่บ้าน
ก็อาจจะมีโทรศัพท์ซึ่งเดี๋ยวนี้มันสะดวก
มันก็สุ่มโทรมาพอโทรมาก็ถามโน่นถามนี่

แต่ถ้าให้พูดอยู่ในวงที่มันตีกรอบไว้

มันจะต้องติดต่อทางธนาคารแห่งประเทศไทย
จะต้องไปทำการบล็อกวงเงินไว้

ก็อาจจะต้องรอเวลาถึงหกเดือน
กว่าเจ้าหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทย

ตอนนี้คุณต้องมาพบทางสารวัตรก่อน
ท่านรองภูมิกับกำลังตรวจสอบบัญชีของคุณอยู่

คนเนี่ยถ้าถามว่าเอาอย่างนี้หรอก

คุยไปเยอะแล้วก็เริ่มรู้สึกนอยไปเรื่อย

มีหมายสารส่งไปที่บ้านคุณ

เขาตีกลับมาเรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงิน
เพราะว่ามีบัญชีคุณที่ไม่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน

ใครก็ต้องการเข้าไปเกี่ยวข้อง นั่น
ยิ่งพูดก็ยิ่งไปมันก็โยงไปเรื่อย

สั้นง่ายและมีประสิทธิภาพคือกดทิ้งเลย

ทิ้งเลยครับเพราะมันไม่มีการติดต่อโดยทางโทรศัพท์

การดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกอย่าง

ส่งเหมือนกัน เหมือน กันนะฮะแต่ว่าไม่ใช่หมายสารไม่ใช่ว่ามันเขียนมั่วไปหมดนะ ส่งเหมือนกันเหรอ คะ
แล้วเดี๋ยวมันก็โทรศัพท์ตามมา
ส่งมาแบบให้พออ่านผ่านผ่านก่อนแล้วรีบโทรมา เนี่ยนะฮะ
คือวิธีการแบบนี้ผมก็ต้องเตือนท่านผู้ชมไว้นะ
ว่าการรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ย
จะมีความผิดในฐานะตัวสนับสนุน
อย่างกรณีนายภูลสวัสดิ์ที่บอกว่าอยู่ลำปางเนี่ย

เขาบอกเขาเป็นคน เปิดบัญชี ให้ แก๊งคอเซ็นเตอร์เนี่ย นะ

นั่นน่ะสิคือตำรวจเองเขาก็บอกว่าเขายังไม่ปักใจเชื่อนะคะ
เพราะว่าถ้าได้ยินในไลฟ์เนี่ยในปลายสายพอ
พนักงานแบงค์เขาพูดที่อยู่ไป
เขาก็ตอบแล้วนะครับครับบ้านผมเองครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าภาระที่ในการพิสูจน์เนี่ย
จะตกกับคนที่รับจ้างเปิดบัญชี
แหมไปรับจ้างมาง่ายนิดเดียวนะแต่ตอนแก้ต่างเนี่ยสิ
ได้แค่พันหนึ่งถามว่าคุณต้องไปแก้ต่างเนี่ย
ซึ่งไม่รู้หรอกครับว่าใครมาจ้างและก็เงินพันบาทเนี่ย
มันดูแล้วมันน้อยนิดเหลือเกินกับปัญหาที่เกิดขึ้น
ไอ้คนที่สั่งให้เปิดเนี่ยมันก็ไปไหนลิบลับแล้ว
อาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติด หนักเข้าไปอีกนะ ก็ได้เออ
ถ้าเป็นเรื่องของยา เสพติดเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้ตำรวจเขาดูเส้นสายการเงินต่างคราวนี้ โทษหนักเลย
เรื่องเงินต่างว่าเข้าบัญชีไหนบัญชีไหนต้องรู้หมด
เพราะฉะนั้นไล่เลียงมาแล้วเนี่ยการรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ย
ท่านผู้ชมครับห้ามกระทำโดยเด็ดขาดถึงแม้ว่าเวลาที่ไปเปิดที่แบงค์เขาก็จะบอกแล้วนะ
ไม่ให้เปิดไปรับจ้างเปิดใครยังไงนะยังไงก็แล้วแต่ห้ามเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเปิดบัญชี
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเราให้ใครโดยเด็ดขาด
รู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่ช่วยอะไรนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งถ้ามีอะไรแบบนี้โทรมา
ตัดสายทิ้งไม่ต้องไปคุยกับเขาสองถ้ามีใครอยากจะให้เปิดบัญชีให้อย่าทำ
บัญชีที่จะเปิดต้องเป็นชื่อเราที่อยู่เราเป็นของเราบัตรต้องอยู่กับเรา
ไม่ต้องให้ใครทั้งนั้น นะคะ และคุณมิ้นครับถ้าเกิดเปิดไปแล้ว
เออทำไงอะ พลาดไปแล้ว อันนี้หมายถึงว่าผู้ที่รับจ้างเปิดไปพลาดไปแล้วนะ
ได้ดูรายการเรา ลงไปที่โรงพักบันทึกแจ้งความไว้ครับ
และ ไปปิดบัญชีบันทึกแจ้งความไว้ครับว่ามีผู้มารับจ้างให้เรา
มีผู้มาจ้างเราให้เปิดบัญชีให้นะและเราเข้าใจผิดนะ
จึงขอแจ้งบันทึกข้อความไว้เป็นหลักฐานและนำใบหลักฐานนั้นนะฮะ
ที่แจ้งความนั้นไปที่ธนาคารปิดบัญชีนั้นโดยทันที

ถ้าเกิดไม่เกิดนะถ้าเรื่องยังไม่เกิดก็ไม่มีความผิด
เอาบัญชีเราไปผัวพันซึ่งกลับกันนะครับผมขอแจ้งอีกนิดนึงนะ ฮะ ค่ะ
เขาอาจจะเอาเรื่องนี้มาขู่เราได้
มันมีบัญชีเราเนี่ยที่เราไปเกี่ยวข้อง
นะกับเรื่องยาเสพติดอันนั้นก็เช่นกันครับ

คุณผู้ชมคุณชูวิทย์เตือนแล้วนะใครพลาดไปแล้วรีบไปแจ้งความและปิดบัญชี นะคะเราพักกันคุยครู่นึงก่อนค่ะแล้วก็ช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อ ครับ ชูวิทย์
ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่ควร
ชูวิทย์

คุณมิ้นครับเรื่องพระเนี่ย

พระครูกิตติพัชรคุณ
เออ พระครูเนี่ย

เจ้าอาวาสวัดราชแคร์ใช่ไหม

ที่ตกเป็นข่าวว่าถูก

คือพระรูปนี้ยังโดนคดีเรื่องเงินทอนนะ ใช่
ผมเคยพูดเรื่องเงินทอนแล้วนะที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
เงินทอนหมายความว่าท่านผู้ชมครับงบหลวงมาห้าล้าน
พอไปที่วัดก็ไปตกลงกันนะเอาไปห้าล้าน
เจ้าวาดก็เอาไปแปดแสนเหลือมาทอนมาสี่ล้าน
สอง ทอนเยอะกว่าทอนเยอะกว่าให้แบงค์ ร้อยทอนซะเยอะเชียวอืม
พูดง่ายทอนเก้าสิบบาทแปดสิบบาทนู่นให้วัดไว้ใช้เท่านั้นเท่านี้
เป็นการร่วมมือกันนะฮะกรณีของพระเนี่ยนะฮะ
พระคนนี้เรียกคนเลยนะ
เพราะว่าคงจะไม่ได้ประกันตัวแล้ว คือโดนประไม่น่าจะเป็นรูปแล้วล่ะ
ได้ประกันตัวอีกคดีหนึ่งตำรวจก็ไปรออายัดตัว
คือเขาได้ประกันตัวก็คือคดีที่ว่าไปกระทำอนาจารย์
เยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี สองคน
จารย์อีกนะฮะพอได้ประกันอย่างที่คุณมิ้นว่า

ต้องศึก ก็อยู่ดีเพราะว่าถ้าเข้าเรือนจำก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เข้าเรือนจำไม่ได้ก็ต้องถอดแล้วครับนะฮะ นี่ก็เป็นอีกคดีหนึ่งซึ่งอืม
ตามเพิ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยเกี่ยวกับเรื่องเงินทอนวัดเนี่ย นะฮะในกรณีนี้ ค่ะ
ของสำนักพุทธเนี่ยผู้ที่จะใช้งบกับใครล่ะครับก็ต้องเป็นวัดนะครับ
ก็เอามาให้วัดหมดล่ะ แล้ววัดที่ไหนล่ะครับก็วัดที่จะต้องบูรณะ
ก็ตั้งเรื่องขึ้นมาพอตั้งเรื่องขึ้นมาว่าจะต้องใช้ก็ของงบประมาณ
และเอาไปแบ่งสรรปันส่วนที่เรียกว่าเงินทอนนะครับ
บหลวงได้มาห้าล้านสิบล้านนะก็เอาไปใช้จริงแค่
แปดแสนเก้าแสนที่เหลือสี่ห้าล้านก็เอามาแบ่งกัน นะฮะ อืม
ระหว่างคนที่ทำงบคนที่บริหารจัดการอยู่ที่เป็น
ข้าราชการที่เกี่ยวข้องเรื่องพวกนี้มันซ้ำซากแล้วครับ
มันมีอยู่และเราไม่เคยคิดว่าแม่ มันจะไปเกี่ยวข้องถึงวัดถึงเจ้านะ
อืมไม่น่าเชื่อว่าแล้วคือระดับที่ออกมาเนี่ย
เป็นระดับสูงทั้งหมดเลยจะข้าราชการก็ดีจะพระสงฆ์ก็ดี
ตำแหน่งใหญ่ใหญ่ทั้งนั้น มีอีกเรื่องหนึ่งครับ
คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับคุณท่านผู้ชมคงเห็นเอ่อ
รถกู้ภัยของมูลนิธิต่างนะฮะในกรุงเทพเนี่ย
ก็จะมีมูลนิธิใหญ่นะฮะไม่ว่าปเต็กตึงไม่ว่า
ร่วมกับตันยู ร่วมกระตันยูส่วนที่ต่างจังหวัดเนี่ย
ก็มีมูลนิธิของจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เยอะแยะไปหมดแล้วครับ
พวกนี้คือใครครับพวกนี้คือจิตอาสา จิตอาสาก็คืออาสาสมัคร
พวกนี้คือมีเงินเดือนไหม ไม่มีเงินเดือนนะ ไม่มีค่ะ
ช่วย อืม ถือว่ามาช่วย ทีนี้ตอนนี้
ก็มีปัญหาที่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไม่พอใจกันแล้ว
เรื่องสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เป็นดราม่าออกมาเลย
เขาก็จะออกประกาศคณะกรรมการแพทย์ฉุกเฉินในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์
ค่ะคืออย่างนี้ครับเขาบอกว่าคนต่างเหล่านี้
จะต้องไปผ่านการอบรม ในเรื่องของการประถมพยาบาลช่วยชีวิตเบื้องต้น
ครับอ่าเบื้องต้นเนี่ยทางนี้ก็โวยวายบอกว่านี่มันไปอบรมเนี่ย
มันต้องใช้เงินนะมันเสียค่าใช้จ่ายต้องเสียเงินตั้งสี่ห้าพันนะ
ต้องไปอบรมแล้วเรื่องที่สองเนี่ยก็เรื่องเกี่ยวกับไอ้รถเนี่ย
ต้องไปเปลี่ยนสีใหม่ให้เป็นสีเหลืองมะนาวให้เหมือนกันต้องไปเสียค่า
ทำสีรถอีกสามหมื่นนะฮะส่วนไอ้ที่บอกประกาศเนี่ย
ทุกคนก็จิตอาสาเขาพร้อมที่จะมาช่วยอยู่แล้ว
เขายินดีมาทำทำไมเขาจะต้องมา เสียเงินเสียทองต้องไปอบรม เสียเงิน
เพราะว่าตอนเข้าไปอบรมเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาก็มีอยู่แล้วอืม
คือหมายความว่าแต่ก่อนที่จะไปเป็นก็ต้องมีการอบรม๒๔ชั่วโมง
เทรนด์ก่อน ทางสถาบันเขาบอกว่า เขาอยากให้ผู้เนี่ย
ที่ปฏิบัติงานเนี่ยที่เป็นจิตอาสาเนี่ยมีมาตรฐานเสียหน่อย
เขาบอกว่าอยากจะยกระดับมาตรฐานแล้วก็การอบรมเนี่ย
อืมมันทำได้อยู่แล้วประชาชนทั่วไปก็ทำได้ อ๋อ
นะครับดังนั้นควรจะอบรมให้มันสูงขึ้นไปหน่อยนะ
ให้มีความเหมาะสมกับการเขาเรียกอะไรนะ
กู้ชีพ อืมจริงที่พูดมาก็ดูมีเหตุผลนะคุณผู้ชม
เพราะว่าคือถ้าสมมุติว่าจิตอาสาที่มาช่วยเหลือเนี่ย
เขามีเหมือนกับว่ามีใบรองรับรับรองการอบรมมี ทักษะที่เชี่ยวชาญครับ
มันก็ดูดีมันเป็นการยกระดับจริงแต่ประเด็นก็คือว่า
ออกค่าใช้จ่ายให้ไหมล่ะ สถาบันเขาบอกว่าเขาส่งเสริมในการเป็นจิตอาสา
อืมนะฮะใครเจ็บใครป่วยก็สามารถช่วยเหลือได้แต่การช่วยเหลือต้องไม่ขอ
ไม่เกินขอบเขตของการปฐมพยาบาลอะเขตตั้งเป้าไว้ว่าเป็นการปฐมพยาบาล
คือการช่วยเหลือโดยเบื้องต้น นะครับไม่ได้ไปบังคับให้กู้ภัยหรือการปฐมพยาบาล เบื้องต้น
เพราะถ้าเป็นการกู้ภัยเขามีกฎหมายพรบอีกฉบับดูแล
แต่จะบังคับเฉพาะการกู้ชีพเท่านั้นอ้าวเดี๋ยวนี้มีกู้ภัยกับกู้ชีพ
คือในกรณีฉุกเฉินที่ผู้ป่วยอาจจะหัวใจหยุดเต้น คือเวลา พูดตรงตรงนะ
ผมก็เห็นด้วยนะเรื่องนี้อืมนะคือเวลาคุณเขยิบเนี่ยอ่า
ผู้ป่วยที่ป่วยอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้
จะต้องบล็อกจะต้องอะไรอย่างนี้ การ มันต้องให้ถูกไม่งั้นมัน
กู้ชีพก็คือต้องเชี่ยวชาญใช่ไหมเราเห็นในหนังฝรั่งที่เข้ามา
จิตอาสาเนี่ยเขามีจิตใจช่วยเหลือจริงแต่ว่าบางเรื่องเนี่ย
อย่างกู้ชีพเนี่ยเขาคงยังไม่ลึกถึงขนาดนั้น
อาจจะเป็นการประถมพยาบาลโดยเบื้องต้นได้
ดังนั้นถ้ากู้ชีพไม่ควรแต่กู้ภัยล่ะ
กู้ภัยก็คือการเข้าไประงับเหตุเผชิญเหตุนะฮะ
กู้ภัยคือกลุ่มคนที่ใช้เครื่องมือเข้าไปตัดทางและนำร่างของผู้ที่ติดภายในรถออกมา
หากบาดเจ็บสาหัสก็ใช้หน่วยกู้ชีพประเมินอาการรักษาเบื้องต้น
แต่หากเป็นกรณีบาดเจ็บเล็กน้อยแผลถลอกก็ไม่จำเป็น

คือเขาบอกว่าระดับปฐมพยาบาลเนี่ยโอเค
แต่ไม่ใช่ในระดับที่ลึกกว่านั้นก็ควรจะมีการอบรมจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

รถก็ควรจะมีอย่างที่บอกแหละเหมือนกัน

แต่มันก็มีประเด็นอีกแหละคุณชูวิทย์ในเมื่อแต่ละคนเขามีสังกัดน่ะ

ทีนี้จิตอาสาเขาก็มาต่อต้านเขาบอก
นี่มันจะไปทำให้มันเรื่องยุ่งยากขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
เขามีใจจะมาช่วยก็บังคับเข้าไปอบรม

เพราะว่า สี่ร้อยสามสิบแปด เยอะนะ

และมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เป็นแสนคน

คุณมินครับผมพูดเรื่องเกี่ยวกับคุก

เรื่องเกี่ยวกับไอ้ที่แหมผู้ต้องขังหญิงผู้ต้องขังชาย
มันไปอยู่ด้วยกันได้ยังไงมันถ่ายเข้าไปได้ยังไง

ซึ่งทางกรมราชธรรมเนี่ย
เขาก็บอกมาว่าเรื่องนี้เขาเอาจริงเอาจัง อืม

โดยเอาเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
โดยที่จะสามเรื่องอะไรเนี่ยสุด

ในกรณีของเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกรมราชธรรมเนี่ยนะฮะ
ประชาสัมพันธ์หรือการที่บอกมาว่า

ขอโทษมีเจ้าหน้าที่

นะเขาก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุด

เรื่องนี้คือทางอธิบดีเขากำชับ

ส่วนเรื่องอื่น
เรื่องกู้ชีพนี่โอเคไหมเห็นด้วยใช่ไหม

เพื่อที่จะได้ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นจิตอาสาด้วย
แต่ว่าแล้วเรื่องเงินทำไงก็ในเมื่อเขาเป็นจิตอาสา

เพราะว่าอะไรที่ใหม่เนี่ย

ผมพูดให้ก็อธิบดีคนใหม่
เวลาจะมาล้างบางมันก็ยาก
อะไรที่เป็นเรื่องใหม่ที่มันจะเริ่มต้นในประเทศไทย

ทุกเรื่องในประเทศไทยมันจึงมีกรอบที่แข็งแกร่ง

เพราะว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่คุ้นชินกับ
เรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องดั้งเดิม
อืมแบบแผนขนบ

เพราะฉะนั้นถ้าจะหลุดออกจากกรอบได้เนี่ย
มันก็ต้องอาศัยกันที่เข้าใจกัน

คิดกันแบบแยกประเด็นนะคะดูถึงผลประโยชน์ผลเสียที่ได้จริง
เชื่อว่าถ้าคิดกันแตกขบกันแตกคุยกันเข้าใจ

แล้วมันจะได้ช่วยกันทั้งยกระดับก็ดีพัฒนาตัวเองก็ดี
หรือว่าอะไรก็ดีมันจะตอบโจทย์ทั้งสองฝ่าย
แล้วทุกคนจะได้ประโยชน์เหมือนกัน
เป็นข้อมูลที่เราชี้แจงไว้ให้ฟังกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะติดตามกันใหม่วันจันทร์นะคะลา